สนับสนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สด

ทุกวันค่ะตั้งแต่วันจันทร์ไปถึงวันศุกร์เลยนะคะ

วันพฤหัสก็แน่นอนค่ะหลังรายการเดินหน้าประเทศไทยค่ะส่วนวันศุกร์ก็หลังเคารพธงชาตินะคะแน่นอน

ไม่เรารู้ปีกรู้หลบเป็นปีกรู้ดิกเป็น

โอเค เอามาข่าวแรกนะฮะข่าวแรกนี่คือแบบ มาก
คือเรียกว่าช็อกหัวใจคนไทยเหมือนกันนะฮะ

นะครับนี่นะฮะคืออย่างนี้นะฮะน้องเมรัชนกนะฮะอินทนนท์เนี่ยนะครับนักตบลูกขนไก่ชื่อดังของไทยนะฮะ

สองพันสิบหก นี้นะครับหลังมีกระแสนะฮะเป็นข่าวนะฮะตรวจเจอยาโดปในร่างกาย
คุณพระดำ ไม่คำว่าพี่อ่านให้จบก่อน

ต่อการทำศึกแบตมินตันในริโอเกมนะครับ
สมาคมตบลูกขนไก่ยืนยันเมย์ต้องซ้อม

เผยกำลังรวบรวมหลักฐานโต้แย้งอยู่นะครับ
ตอนนี้ก็เรียกว่ามีการตรวจนะฮะ
โดปของนาฬิกาทั้ง ห้าสิบสอง คนที่จะไปโอลิมปิกเนี่ย

เว้น เมย์ ตอนนี้ติด ติดแค่น้องเมย์คนเดียวเอง

ไม่รู้เพราะว่านี่เป็นตัวความหวังของไทยด้วยนะครับ
ทางบิ๊กต้อมนะฮะคุณธนาชัยประสิทธิ
หัวหน้าคณะนักกีฬาทีมชาติของไทยบอกว่า

ซึ่งแพทย์ของทีมเป็นคนฉีดให้

คุณฟังให้จบก่อนไหมเนี่ยมีมารยาทในการลั่นไหม อ๋อปกติเธอ

เนี่ยข่าวน้องเมย์ให้จบก่อน ใส่ลายทั้งสามคน เสื้อคู่จิ้นหรือเปล่า กูจินฟังให้จบก่อนเขาบอกว่าอย่างนี้คาดว่าน่าจะเป็นตัวยาสเตียรอยด์นะฮะที่น้องเมย์เนี่ยรับรักษา
ก่อนไปแข่งขันที่เมืองจีนนะฮะซึ่งแพทย์ของทีม

ทย์รักษาอาการหัวเข่าไม่ใช่แพทย์ทางด้านกีฬา โดยการฉีดยาน้องเมย์เนี่ยนะฮะค่อนข้างจะกลัวอยู่แล้วก็กังวลการรักษาอยู่แล้วในตอนนั้นเนี่ย
พยายามจะสอบถามกับแพทย์อยู่ตลอดเวลาว่าฉีดได้จริงเหรอฉีดได้หรือเปล่า
ก็บอกว่าไม่มีปัญหาจนสุดท้ายก็มีข่าวว่าอยู่ในกระบวนการตรวจสารกระตุ้นต้องห้าม
ก็คือประมาณว่าตอนรักษาเข่าเกี่ยวกับเข่าเกี่ยวกับข้อเนี่ยแน่นอนมันจะต้องฉีดสเตียรอยด์
เพื่อจะใช้ในการรักษาทุกที่คุณมารักษาที่เมืองไทยก็ต้องฉีดสเตรอยด์
แต่หลังจากนั้นในแพทย์มีชัยอินวุฒิผู้อำนวยการกองกีฬาเวชศาสตร์
ฝ่ายวิทยาศาสตร์การกีฬากกทก็บอกว่าทางกรกฐตรวจสารกระตุ้นต้องห้ามเนี่ยนะฮะ
ให้นักกีฬาเป็นประจำต่อเนื่องอยู่ช่วงสองเดือนที่ผ่านมา
นักกีฬาที่ได้สิทธิ์ไปโอลิมปิกทั้ง ห้าสิบสอง คนไม่มีใครพบสารโดปเลย
ส่วนกรณีของน้องเมย์เนี่ยยังไม่ทราบผลว่าเป็นยังไงแต่ถ้าพบว่านะครับ
ขณะที่กรณีถ้าพบว่าตรวจพบว่ามีจริงโทษจะเป็นยังไงนะ
ต้องตรวจดูที่สารด้วยว่าเป็นสารอะไร
อย่างเช่นลีชองเวยนักแบตมินตันชื่อดังของมาเลเซียเนี่ย
เคยใช้ยาประเภทบำรุงโดนแบนไปแปดเดือน
แต่ถ้าเป็นพวกสารสเตียรอยด์ อาจโดนลงโทษ ห้ามแข่ง สองถึงสี่ ปี
ทำไมสเตรอยมันเกี่ยวอะไรพี่ม้าพอรู้มั้ย

ส่วนตัวน้องเมย์เนี่ยก็เก็บตัวเงียบนะครับแล้วก็บอกมีการลงอินสตาแกรมมา

สเตอรอยด์มันมีผลยังไงถ้าสมมุติเราเห็นพวกดาราที่เพาะกายเพาะกล้าม

เพื่อให้กล้ามมันขึ้นหรืออะไรอย่างนี้

ความหมดหวังเหมือนเฟสจางหายไปความฝันความหวังอะไรมันเริ่มจางหายไปอะไรเงี้ย
ชอบลงไปด่าเขาอะ ไปขุดเขาอย่างนั้น

ผมมีแต่เข้าไปต่อสู้กับพวกนักเลงคีย์บอร์ด
แล้วก็พ่ายแพ้เขาโดนเขาด่ากลับมา
เปิดเผยตัวจริงในพันทิพย์ด้วย

โรคจิตเธอนั่นน่ะนมตั้งเต้าอย่างนี้

หนุ่มกัญชัยตั้งเต้าเธอมะเร็งเต้านมนะเธอ
มะเร็งอะไรเรานมมันใหญ่ตอนนี้มันไม่ได้ออกกำลังกาย

คนดูก็ช่างสังเกตไปถึงรองเท้าเนอะ

จะเห็นรองเท้ารองเท้าพี่หนุ่มเปลี่ยนทุกวัน

จะต้องไปที่กองปรายศนียบัตร

ว่ากองปรายศนียบัตรเนี่ยมีใครมาร่วมบ้างตอนนี้

Happy มาก ชอบ อันนี้เขาเชิญหรือขอเข้าไป ก็ใครไป

ทำไมเราไม่ไปถ่ายทอดสดกันจากที่จับฉลากมาเลยล่ะ

คุณเคน คุณเคนคุณวูดดี้วุฒิธรวิพุทธจินดา
คุณหน่อยบุษกรคุณเคนธีรเดช
พร้อมกับลูกชายคุณเคนเอาลูกชายมาด้วยนะ

ทายผลยูโร สองพันสิบหก ที่โกดังเจ็ดไทยรัฐนะฮะ
โดยทั้งหมดต่างบอกเฮ้ยมัน๑๗๐ล้าน
ล้านใบคิดดูแล้วกันว่า คนที่ได้ มากกว่าประชากรน่ะ
มากกว่าประชากรคุณจะไปไหมล่ะโกดังเจ็ดแต่ไม่ใช่ไทยรัฐนะ
เป็นวัดมกุฎ เอาไหมล่ะไปนอนอยู่นั้นหน่อยไหม
ดังเจ็ดว่ามกุฎหนุ่มเธอเพิ่งมีเจ้ากรรมนายเวรใหม่
อย่าปากเก่งเข้าใจไหมเข้าใจไหม
บุญก็ไม่ค่อยสร้างยิ่งสร้างแต่
ไปโกดังเจ็ดก็ไม่รู้ก็เลยจะส่งไปโกดังเจ็ด
แต่บาปสร้างแต่อะไรอย่างนี้

พี่หนุ่มเริ่มแต่งตัวเหมือนมดดำ

ได้แล้วกว่าสามสิบใส่

วัน ร้อยเจ็ดสิบล้านใบอะพี่นึกออก ร้อยเจ็ดสิบห้า

ก็ไปช่วยกันแยกว่า

ทายผลฟุตบอลยูโรเนี่ยนะฮะ

เอานักศึกษาอาชีวะ
สันติราชเนี่ยในพระอุปถัมภ์เนี่ย
มาช่วยในการคัดแยกปริศนียบัตร กี่คน
คิดดูว่า สามสิบสี่ ล้านใบอะ
แล้วก็ต้องคัดเลือกทายที่

ส่วนทีมไทยบิกก็ต้องคัดแยกออกไป
โดยคัดแยกแบ่งผัดเช้าถึงขนาดว่า

เขาจะเปลี่ยนรายการเป็นชื่อรายการใหม่ชงปั่นเชื่อม
เธอเป็นมารยาทดีนะเมื่อกี้ด่าว่าฉันไม่มีมารยาทจริง
ขณะที่ฉันอ่าน ผมพูดคุยกับคนทางบ้าน
เออดีเธอเป็นคนมารยาทดีไงฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรเธอเลิศ

กะแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นหนึ่งกะนะพี่
แล้วก็จากหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มอีกหนึ่งกะ
ต่อวันนะใช้คนกี่คนกัญชัยทายเล่น

สามสี่ร้อย

ใช้คน สองพัน คนต่อวันในการคัดแยก

ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม

อย่างน้อยต้องได้ ยี่สิบ ล้านฉบับต่อวันเพราะ
นั้นคนหนึ่งจะต้องคัดแยกกี่ใบวะแองจี้สองใช้ใช้ สองพัน คนต้องคัดแยกวันละยี่สิบล้าน
ฉบับอะคนนึงก็แสนนึงป่ะ คิดไม่ทันค่ะเป็นกระเทยสายสายสายสิญค่ะ อ๋อเหรอคะ ไม่ใช่สายวิทย์ ตัวเลขก็แย่มาก ตัวเลขแย่มาก ทำไมหรอกไม่คิด

พวกผู้ชายทั้งหลายเนี่ยควรจะต้องฟังเอาไว้ให้ดีเลยนะ
เขาบอกผู้ชายในควรบริโภคนะอะไรที่มันประเภทถั่ว
ถั่วพิชาติโอหรือว่าเมล็ดวอร์นัท

พิษภัยของโรคมะเร็งต่อมลูกหมาก

ผู้เชี่ยวชาญของโรงพยาบาลหญิงเมืองบอสตัน
ของอเมริกากล่าวว่าโรคมะเร็งของต่อมลูกหมาก
ต้องถือว่าเป็นโรคร้ายแรงโรคหนึ่งเลยทีเดียว
เพราะว่าผู้ชายป่วยด้วยโรคนี้

คือผู้หญิงเนี่ยก็จะต้องมะเร็งเต้านมถูกต้องไหมกับ

โดยให้คนไข้บริโภคถั่วอาทิตย์หนึ่งไม่ต่ำกว่าห้ามื้อ
เมื่อนำไปเทียบเคียงผลกับผู้ป่วยที่ไม่ได้รับเลย
ปรากฏว่ามันช่วยให้ผู้ป่วยที่กินถั่วเนี่ยได้หนีห่างจากการเสียชีวิตลงถึงร้อยละสามสิบ
แพทย์ถึงได้บอกว่าเพียงแค่ถั่วนะฮะกินถั่วปริมาณหนึ่ง
สักหนึ่งในสามของถ้วยทุกวันก็จะเป็นผลดีอย่างยิ่ง
ถั่วที่กินทั้งสามชนิดนี้นะ
ยังจะช่วยอาการนะดื้ออินซูลินนะแล้วก็ความเสี่ยงกับโรคเบาหวานแล้วก็โรคหัวใจลดน้อยลงลง

เพราะว่าถั่วเหล่านี้เนี่ยนะล้วนแต่มีสารอย่างเช่นไขมันที่เป็นโปรตีนคุณภาพสูงโอเคไหม
ไม่มาวันมดดำทำไมนะ มดดำเป็นอะไร
ดำเข้าไปนะฮะมดดำไม่เป็นแน่

ดดำเขาไม่เป็นอยู่แล้วเพราะเขาไม่ได้เป็นมะเร็งที่อันทะอยู่แล้ว

เธอนั่นแหละไปเช็คดีเต้านมเธอ
ถ้าเป็นภาษาต่างจังหวัดก็เรียกหลืบดาก
เป็นมะเร็งที่ลืม โอ๊ย ชั่วเนอะ
โอ้ย

ว่าวูดดี้แบบว่ามาจับฉลากผลผลทายฟุตบอลอะไรอย่างนี้
แล้วก็แบบรู้สึกว่าแฮปปี้แฮปปี้มาก
ที่แบบว่าตอนนี้สังคมเปิดโอกาสให้ให้ให้เกย์เนี่ย

วูดดี้แฮปปี้สังคมที่ยืนให้คู่รักเกย์มากขึ้น

สังคมไทยเนี่ยยอมรับเฉพาะเกย์ที่มีชื่อเสียงเหรอครับ

แล้วเดี๋ยวมีเรื่องเปิดตัวของอ๊อฟปองศักดิ์นะ
แฟนใหม่เดี๋ยวให้คุณคุยเลย ออฟก็มีแล้วไง จริงเบรกกันก่อนเบรกกันก่อน เอาเดี๋ยวมีเบรกเบรกสุดท้ายเราจะพูดกันถึงเรื่องนี้ ติดตามทั้งรายการวันนี้เดี๋ยวมีเบรกหนึ่งแหละ ออฟมีผัวอีกแล้วเหรอคะ อ๋อเหรอ ช่วงหน้า ข่าวแป แน่นอนมีอะไร
นี้จะเป็นวันดีวันนี้มีข่าวแปลกมา
เอากลับมาครับข่าวใส่คุณดำฮะเข้ารายการนะครับ
ต้องหยุดนะฮะ หยุดเมาส์นะครับ เชิญครับ
เราเริ่มเรื่องแปลกหยุดเมานะคะทำรายการค่ะอ่านสคริปต์ค่ะ

ไม่ต้องเห็ดค่ะเดี๋ยวค่อยไปพินิจพิจารณากันค่ะ
อันนี้เด็ดเกิดที่อำนาจเจริญพี่นะ
คืออย่างนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าจริงพรุ่งนี้เนี่ย
เราจะมีการงดออกอากาศหนึ่งวัน

ผมจัดชุดใหญ่ให้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมาลืนนี้จะเป็นวันสำคัญ

วันฉลากกินแบ่ง อย่าหวยฉลากกิน

อำนาจเจริญเนี่ยคือเรื่องของเรื่องเนี่ยนิมิตขนาดจำวัดก็คือหลับอยู่อะ
แล้วก็ฝัน เห็นว่าเป็นพญานาคสององค์นะฮะ อาสาเฝ้าวัดลืออำนาจเนี่ยอ่า อืมอืม
เขาก็ฝันก็ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าเออฝันไปทั่วไป
ปรากฏว่าตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยพบคล้ายรอยพญานาค
หน้าลานพระอุโบสถเลยนะฮะด้านชาวบ้านรู้เนี่ยก็โอ้โหก็แห่กันมาชุดใหญ่จริง
คือผู้สื่อข่าวเขาก็ได้รับว่าจากประธานชมรมคนรักในหลวงเนี่ย
คุณไม่มีสิทธิ์ถอนหายใจนะกันออนภา ยังไง
งูก็ได้นะ งูอะไรจะตัวใหญ่ขนาดนั้น เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังอะ
รู้ว่าที่เขาบอกมีคนทำลอยได้ถูกต้องไหมล่ะ
ตำรวจไปยืนนั่งไหว้อยู่ไง

มีเจ้าหน้าที่ตำรวจไปนั่งไหว้อยู่สองคนนะตอนนั้น
ปรากฏเช็คไปเช็คมาปรากฏว่าไปเจอว่าเป็นเครื่องฉีดน้ำล้างพื้น เออแล้วเป็นอย่างเงี้ย ใช่ไหม

คนตายนะเธอ จริงๆคนแถวแถวหนองอุดรหนองคายเขาเชื่อกันอย่างนั้นเลยนะเธอนะที่อำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยตีห้าครึ่งเนี่ย
ปรากฏว่าชาวบ้านมากันแต่เช้าเลยพี่

พญานาคมาหยุดอยู่ที่หน้าโบสถ์แล้วก็ที่ลานพื้นกระเบื้องหน้าโบสถ์
ที่มีพระพุทธรูปพระเจ้าใหญ่ลือชัยสิ่งศักดิ์สิทธิ
คู่บ้านคู่เมืองอำนาจเจริญเนี่ยประดิษฐานอยู่เนี่ย
มีหนึ่งรอยแล้วก็ข้างกำแพงลานวัดเนี่ยมีอีกหนึ่งรอย
หลังจากข่าวแพร่สะพัดออกไปในชาวบ้านแห่กันมาเต็มเลยฮะ

แล้วก็ขอร้องว่าอย่าเข้าไปเหยียบกันผู้สื่อข่าวเดินทางมา
ก็พบรอยดังกล่าวพร้อมทั้งพูดคุยกับรองเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ย

ทราบว่าพระครูสิริศรีระวัฒน์นะครับกำลังจะเดินทางไปที่ประเทศลาว
ตามโครงการพระธรรมทูตในวันที่สิบสี่กรกฎาคม
แล้วก็ได้แจ้งให้ญาติโยมว่าจะเดินทางไปนะ
ขอให้ช่วยกันดูแลวัดให้ดีจนกระทั่งกลางคืนขณะที่จำวัดอยู่

คือช่วงที่เจ้าอาวาสอยู่ก็ต้องมีคนดูแลเช้ามา

แล้วก็เห็นรอยอันนี้นะฮะ
ก็ว่ากันไปนานาจิตตัง

เขากำลังจะปั้นพญานาคหน้า

อะไรเนี่ยเนี่ย
นายการแก้วคำกล่องอายุห้าสิบปี

ตำบลสว่างอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานี

มารับจ้างปั้นพญานาคขึ้นอุโบสถสองด้าน

ส่วนเรื่องมีรอยดังกล่าวเชื่อว่าเป็นสิ่งที่

แล้วมาฟังของผมนะของผมเนี่ยนะ
เป็นเรียกว่าพบตะเคียนหลังบ้าน

ตรงกันแบบว่าเป็นเรื่องน่าประหลาดมากเลย
แต่ที่จริงวันหลังหวยออกแล้วเรามานั่งสรุปซิว่าใครแม่นเออ

รายงานข่าวระบุว่ามีการค้นพบต้นตะเคียนอายุ

ม้าซื้อนะม้าไม่มีสิทธิ์พูดว่าไม่หมกมุ่นนะ

มีการขุดพบต้นตะเคียนโบราณอายุนับร้อยปี
ภายในบ้านเลขที่ สามสิบสี่ทับหก หมู่หกนะฮะ

โดยใช้รถแบ็คโฮลขุดหลังบ้านลึกกว่าสี่เมตร
ก็พบต้นตะเคียนมีความยาวเก้าเมตรสี่สิบเซนติเมตร
เส้นรอบวงนะฮะด้านโคนต้นวัดเนี่ยนะฮะวัดได้เนี่ยนะฮะโดยรอบเนี่ยหนึ่งเมตรกับหกสิบสามเซนติเมตร
ส่วนด้านปลายลำต้นนะครับว่าได้หนึ่งเมตรสิบเซนติเมตร
ต้องใช้เวลาสามชั่วโมงนะฮะถึงสามารถนำขึ้นมาได้
จากคำบอกเล่าของนางลั่นธมปรุงเปลี่ยมอายุ ห้าสิบปี ห้าสิบ

เขาบอกว่าเจ้าของบ้านเนี่ยนะฮะทำให้ทราบว่าเป็นเรื่องที่สุดแสนจะประหลาด
เพราะว่านางลั่นธมบอกว่าตนเองกับลูกชายนั้นคือนายอเนก
แล้วก็ลูกสาวชื่อนางสาวสายใจ

มีชายแก่สวมชุดขาวมาปรากฏกายให้เห็น
และบอกว่าที่หลังบ้านของตนเองนั้นมีต้นตะเคียนฝังอยู่

หลังจากที่ฝันเนี่ยนะครับต่างคนต่างเอามาเล่าให้กันและกันฟัง
ก็เลยต้องตกใจเพราะความฝันเนี่ยเหมือนกันหมดเลยทั้งสามคน
เหรอทั้งบ้านเลยทั้งบ้านเลย

ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปถาม คำชโนธเธอไปก่อนไหม

ก็หลังจากนั้นก็มีการทำพิธีขุด

มา สาม สี่ หก เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง หก สาม แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ
แต่ผมแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมเรื่องพญานาคเรื่องตะเคียนเนี่ย คน ที่เจอกันเนี่ยมันเป็นเลข ห้า เลขมันใกล้ เคียง กันเลย นี่
เหมือนกัน มาดูอันนี้ อันนี้ยิ่งเด็ดหนักไปกว่าเดิมอีก ทะเบียนรถมดดำทะเบียนอะไรอะตั๊ก ตั๊กแถลด ทะ
เบียนฉันน่ะทะเบียนอะไรอะเออต้องถามถามถาม ถามถามใจที่ทะเบียนรถใหม่ฉันอะไรก็ไม่รู้อะ ถามคนขับรถสิ นี่มาดูของฉันนี่อันนี้ยิ่งเด็ดกว่าที่จังหวัดพิษณุโลกเขาบอกบอกว่านายวีระแก้วนะฮะ

ยักษ์มากเลยทีเดียวพอไปเจอปั๊บเนี่ยนะโอ้โหบานทะโลกถึงขนาดนี้เลย

บานไหมใหญ่ไหม นะ บานเลยเออ บานถึงยี่สิบสองนิ้ว แต่พอนะมาวัด
อีกวันหนึ่งผลปรากฏว่าบานไปถึง ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ยี่สิบสองกับ คือมันโตขึ้นเรื่อยๆเหรอ
สี่สิบเก้า อ่าค่ะออนภาผู้ไม่หมกมุ่นค่ะเออบวกกันสิว่ะฉันชอบชอบ ใกล้ห้าสิบไหมใกล้ห้าสิบไหม นี่ไงเด็ดไหมล่ะ ใกล้ห้าสิบ อ๋อ เห็นคนอื่นเขาห้าสิบก็จะห้าสิบกับเขาด้วย เอออ่านี่เขาบอกว่าแต่ถ้าวัดนะ วัดรวมรอบรอบดวงมีดอกเล็กด้วยเห็นไหมมีดอกใหญ่ดอกรวมกันก็สามสิบเอ็ดนิ้ว

กินแล้วตายเนอะอย่างนี้เนอะ
อย่าไปกินสิก็ให้ดูใช่ไม่ให้ดู
อันนี้ก็เลยมีเลขที่น่าจะสนใจ
นั่นก็คือสอง สองตอนนี้บันหน่อย

แค่นั้นเองแค่นั้นน่ารำคาญ
โอเคนะฮะนั่นคือไปเรียกว่าเป็นเป็นเป็น

ตะเคียนอีกแล้วนะเป็นเรื่องตะเคียนอีกแล้วนะ
แต่อันนี้เนี่ยนะฮะเป็นเรือตะเคียนนะครับโผล่

เตรียมสร้างอาคารสูบน้ำชาวพุนพิน

ผู้รับเหมาเตรียมพื้นที่สร้างอาคารสูบน้ำกรมชลประธาน

เนี่ยนะครับอย่างคุณผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยนะฮะก็เลยนำ

ใส่แว่นเนี่ยอำพลางเห็นไหมล่ะ อำพลาง

เออนี่ไงนะครับ
ปรากฏว่าอันนี้แปลกอีกแล้ว

ในพื้นที่ก่อสร้างกรมชมประธานขุดในวัดเนี่ยนะฮะ
เขตเทศบาลเมืองท่าข้ามโดยนางสุพัตราจันมาศ
อายุห้าสิบปี
อีกแล้วเหรอ?

เขาบอกว่าซากเรือไม้โบราณคำนี้ลำนี้เนี่ยนะฮะ
ถูกขุดพบขณะที่ผู้รับเหมาก่อสร้างนะฮะอาคารสูบน้ำของกรมชลประทานเนี่ย
ขุดลงไปเนี่ยลึกห้าเมตร
เพื่อที่จะนำฐานโครงสร้างเนี่ยจึงพบว่า
มีลักษณะเป็นเรือขุดด้วยไม้ตะเคียนทั้งลำ
ยาวแปดเมตรกว้างหนึ่งเมตรมีความอายุเก่าแก่

อันนี้ผมไม่รู้ว่าใครอะไรเนี่ยคือหนึ่งเนี่ยห้าศูนย์มันก็เหมือนกันทุกข่าวเลยห้าศูนย์ศูนย์ห้าอะไรเงี้ยเลขอายุคนนะนะแต่ที่ผมชอบคืออะไรรู้ป่ะ ผมชอบเลขไปรษณีย์บัตรของไทยรัฐเนี่ย คือ
ไม่รู้แล้วรถทะเบียนฉันห้าหนึ่งห้าเก้าอะจะซื้อยังไงอะ

แล้วที่สำคัญคุณจะไปอยู่นอนอยู่โกดังเจ็ดด้วย

ฮะอีบ้า
กไก่ขอไข่หนึ่งห้าเก้าแปลว่าอะไร

มีคนถามมาว่าทะเบียนรถมดดำทะเบียนอะไรนะครับ

ขอหนึ่งห้าเก้า

พื่อนฉันน่ะตามตามได้ค่ารถคืนหมดทุกคนเลยนะ

สนับสนุนโดย โอลี่คัมรี่

ไปแล้วไง แต่เมื่อวานเมื่อวานร้องอุ๊ยร้อง

เมียเธอเคยบอกกับฉันบอกว่าโอเคไม่เป็นไรมด

เมียเธอทำใจไว้ตั้งแต่เนิ่นแล้ว

จุกจิกจู้จี้มากให้นั่งให้เมียนั่งพับผ้าให้เรียบร้อย
ให้แบบว่าวันหนึ่งเป็นคนที่แบบว่ายิ่งกว่าชะนีอะ

บางทีมันเปิดไปเห็นมันก็โอ้โหใครวะก็เลยกดไปดู

ไม่ใช่บางคนมันเป็นตอนแก่จริงไหมพี่

เปล่าพี่เออพี่จริงแล้วเขาต้องเป็นตั้งแต่เกิดไม่ใช่เหรอ?

คือเอางี้เป็นเหมือนพี่ตุ่มชะลิดอย่างนี้แหละ
เขาก็เป็นมาตั้งนานแล้วแต่นี้เขาก็ against

พอสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบแล้ว

อืม เอ้าโอเค

ข้างหลังแล้วเออ มันซ้อมคอนเสิร์ตอยู่
เดี๋ยวฉันต้องเดี๋ยวจบจากนี้ฉันจะต้องไปดู

มีอยู่ช่วงมันไม่มองหน้าฉันมาแล้วรอบนึงนะ
คืออ๊อฟเนี่ยเป็นคนที่เวลามีรักเนี่ยมันไม่เคยเปิดไม่เคยปิด

ทุกครั้งแต่รักครั้งที่แล้วออกมาเนี่ยค่อนข้างจะเจ็บช้ำเหมือนกัน
หลายล้านแองจี้นางโดนแหวนเพชรปลอมเนาะไหนเธอลองเล่าสิแองจี้เธอเล่าฉันเล่าไม่ได้เพราะเดี๋ยวฉันต้องไป เจอมัน นี่ คิดถึงแล้วพ่อหนุ่มเกงแพรของฉันเขาบอกนี่นะ คิดถึงแล้ว อืมเออเออเออเออ อ๋อผู้ชายนุ่งกางเกงแพรหรือว่าชื่อแพร ผู้ชายชื่อแพรเหรอ อืมไม่ก็คงจะ นาง
กลับจากนิวยอร์กมาไม่ใช่เหรอ เออ อ๋อนางไปด้วยกันมา คือนางก็มีผัวใหม่ นั่นแหละเอาง่ายๆตอนนี้นางมีผัวใหม่เออผัวหรือแฟนดีกว่าใช้ว่า แฟนนะ ใช่นี่กลับไปเที่ยวไปเที่ยวกัน นี่ไงคะทุ่งลาเวนเดอร์ อ๋อไปเที่ยวนิวยอร์ก เปใครเปใคร เปไปนิวยอร์กใครเป นี่นะเห็นไหมล่ะพ่อหนุ่มเกงแพร ก็ช่วงที่ออฟน่าจะมีงานเยอะอยู่เงินน่าจะแน่นๆอยู่นะ โอเค
ก็เราไปดูกันไปสวีทกันที่นิวยอร์กเดินชมพิพิธภัณฑ์ดูสะพานบรูคลินดูเทพีเสรีภาพเธอ อันนี้เห็นไหม

ปีที่รู้จักคนนี้มาแปลกแฮะอยู่ไกลๆไม่คิดถึงพอมาอยู่ใกล้ๆกันทำไมคิดถึงวะ
พ่อหนุ่มเกงแพรอิอิอิเนี่ยขอหวานแพลบนะฮะเขาว่าอย่างนั้น

นางถาม วันนี้คุณใส่หูกระต่าย

เดี๋ยวฉันให้อ๊อฟมาตบแกถึงรายการเลยเดี๋ยวก่อน
นางฟื้นตัวเร็วยายอ๊อฟอะนางฟื้นตัวเอก

เออไปปั่นนางว่าสรุปแล้วเนี่ยวันนี้ไทยรัฐออนไลน์เขาก็ลงเหมือนกันว่า
เออเอกกี้เนี่ยทุกวันนี้ก็ยอมรับว่ามีแฟนแล้วอะ
แต่เขายังไม่เปิดตัวว่ายังไม่ค่อยคลิก

พอยังแบบเข้ามายังไม่ค่อยคลิกเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยคลิกเท่าไหร่
ตัวฝ่ายตรงข้ามยังไม่แน่ใจ

จริงแล้วมีคนในวงการบันเทิง

อันนี้ถามอยากรู้จริงคนในวงการบันเทิงเนี่ย
ป่านนี้ ไม่เห็นแต่งเลย บอกให้แต่งไม่แต่ง ที่เป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นนักร้องเป็นอะไรเงี้ย
มีที่เป็นแล้วเก็บแอบอยู่ไหม?

แต่ไม่เขียนเพราะอีพวกนี้อีแว้ง

นิดนึง เธอห้ามเอากล้องกล้องกล้องกล้อง
กล้องกล้องขึ้นปุ๊บตบปั๊บนะ ทำไม

ฉันว่าเขากินกันอยู่อะ ไม่ไม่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

เดี๋ยวให้ใหม่ดาวิกามาตีนะอีกเจ้าตามหา
พี่ม้าเนี่ยพี่ม้าก็น่าจะรักของเขาก็เลยบอกว่าไม่ไม่

ปากเสียได้ไหมพี่เดี๋ยวมันด่ามันคอนโดดาราอยู่แถวนั้นมันก็มีอยู่ไม่กี่คนนะพี่ อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะ คุณค่ะ อ่านี่ต้องขอดีใจ ด้วยอันนี้ต้องขอดีใจด้วยกับแอนอลิชานะคะที่ได้คลอดน้องริชามาแล้ว เรียบร้อย อ้าวโอเคมาถึงเรื่องของคุณแม่ป้าย แดงอืม
ทีเดียวนะคะ ก็น่ารักน่าชังกันมากๆเลยทีเดียวนะคะ อายุครรภ์นะนานกว่า สี่สิบ สัปดาห์เลย ตอนแรกก็ว่าจะคลอดเอง แต่พออยู่นานเข้านานเข้าเบ
ไม่ได้เรื่องสักทีก็เลยผ่าคลอดกันไปเลยทีเดียวนะคะ
เอาละค่ะก็โดยเมื่อคืนนี้แอนอริชาก็ไปที่โรงพยาบาลรอคลอดนะคะ
จนกระทั่งนะฮะอันนี้อีกคนหนึ่งคนเก่า

แอนเนี่ยนะคะก็คลอดน้องลิชามาแล้วเรียบร้อยนะคะ

จนทำให้ภูรินะคะก็ได้เขียนนะคะ

ลงไปในไอจีนะฮะในไอจีอินสตาแกรมนะฮะ
ด้วยความภาคภูมิใจว่าช่วงเวลาที่ผู้หญิง
ที่ผมรักที่สุดในโลกมาเจอกัน
มีความสุขอย่างบอกไม่ถูกจริง

แล้วก็แฮชแท็กนะคะ

วยพรไปแล้วเมื่อเช้าอวยพรไปแล้ว

ก็บสิทุกคนก็เก็บ ทุกคนก็เก็บหมดเลย ของน้องเพื่อที่จะ แบบว่า

ระดูกอย่างเดียวตอนนี้ อีปากหมา ไม่ได้แล้วเนาะจะเก็บเล็บเก็บ ทีหลังไม่บอกแล้วนะว่าใครอะไรยังไง โอเค คุณ

แต่พี่มีลูกมีหลานพี่น้องก็มีลูก

ไม่มีนะไม่มีอะไรทั้งสิ้นปล่อยไปเถอะ

พี่ไม่ได้เก็บหนูยังเก็บของหลานหนูไว้ทุกคนเลย

ที่บ้านเป็นโสดหมด
โสดหมดทั้งบ้านเลยจากแม่แล้วนอกนั้นโสดหมด

หกสิบสองแข็งแรงกว่าแกอีกอย่ามา
สวยกว่าปอน คือคุณนายมาโอ้ยเนี่ยออนภาชมว่ะนานๆทีออนภาชม สวยมากนะ
ฉันเป็นกรรมการ คนนี้สวยมาก มิสซิฟานี่เหรอ ชอบมากคนนี้ ถูก พี่หนุ่ม สวยแบบว่าชะนีตายอะ
เป็นหญิงทั้งแท่งเลยใช่ไหม ตอนนี้เป็นหญิงทั้งแท่งพ่อแม่เป็นคนพาไปตัดผ่าตัดนะ
จริงป่ะจริงพ่อแม่เป็นคนไปเฝ้าต้องดูชีวิตวันนี้ขอให้คุณดูท็อกทะลุดาวอย่างหนึ่ง
สวยมากจะรู้ว่าบางทีถ้าลูกคุณเป็นกะเทยหรือเป็นตุ๊ดเนี่ย
คุณอย่าส่งเข้าโรงเรียนประจำชายล้วน มันจะเป็น เพราะจะเป็น
อาจารย์ลักษณ์ใส่เสื้อสีเดียวสีเดียวกับ นางงามเลยอะ คุณอย่าพูดอย่าง นี้
เป็นแมทกับนางงามเลยอะอาจารย์ลักษณ์อะ

ช่วงนี้โชว์น่าดูเลยอะ

คือขอให้ดูคืนนี้ว่าท้องทุรดาวของนางสวยจริงถึงขนาดพี่

พี่มนต์กระมวลจัดเสียงคุณนายม้าออนภายอมรับบอก

หมอปูชนียบุคคลขนาดนี้ไม่มีใครมาคิดจะมาแทนอยู่แล้วล่ะ